สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
กลับมาเจอกันวันจันทร์นะฮะนี่เป็นยังไงกันบ้าง
อาทิตย์ที่ผ่านมาฝนตก ฝนตกอยู่แต่ก็โอเคนะคะ
อากาศก็ยังรู้สึกว่ามันมีความร้อนได้น้อยลงหน่อยไงพี่

แต่ เวลาฝน มันลงแล้วมันยังแบบรู้สึกสบาย หน่อยไง พี่วันนี้ ฝนตกอะมัน เย็นไม่แต่ว่ามันสบายชื่นใจ
สตูเราจะแอร์เย็นมาก เย็นอะขนลุก หนาว เย็นมากนี่ใส่ มิ้งแล้วเนี่ย หนูต้องหาชุดกันหนาวนะลูกเนาะ ใช่เริ่มเย็นเริ่ม
หันไปพร้อมกันเลยว่าพี่ร้อนเหรอใน
ขณะที่ทุกคนคนอื่นนี่ใส่เสื้อแขนยาวกันหมดเลยนะคะ

หลักสูตรกอศก็เรียกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีคนพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะมาก

จริงอย่างที่มิ้นเคยพูดแล้วก็อธิบายกันเนี่ย
หลักสูตรนี้จุดเริ่มต้นดีมากนะฮะ

จุดเริ่มต้นสำหรับพ่อแม่ที่เคยเป็นตำรวจ

บางคนเสียชีวิตบางคนแบบว่า

สามีเขาตายหรือสามีก็ยังอยู่

ก็มี หลักสูตรเพื่อทายาท สวัสดิการ

เนี่ยค่ะก็เป็นทายาทตำรวจใช่ไหม

คนที่มีความรู้ในสาขาขาดแคลน

ใช่ก็คือไม่ได้เลื่อนเร็วสักขนาดนั้น

เขาสั่งยกเครื่องหลักสูตรกอศนะคะ
เปิดกว้างโปร่งใสเน้นพิจารณาคนใน

คือพลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษก

บอกว่ากรณีที่มันเป็นข่าว
มีประเด็นข้อสงสัยต่างนานาที่สังคม
คือสงสัยมากเลย
กับกรณีของร้อยตำรวจเอกหญิงอธิตยา
แล้วก็ข้าราชการตำรวจรายอื่นด้วยของหลักสูตรกอศค่ะ

การคัดเลือกการแต่งตั้งการเข้าเรียนในสูตรกศ

จนการเลื่อนยศถึงร้อยตำรวจเอก

แต่ทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์

ก็มีการสั่งการให้ตรวจสอบรายละเอียดที่เกี่ยวข้อง

ตำแหน่งกว่าระยะเวลาแปดเดือน
เขาบอกว่ายังไม่ได้มีการเปิดรับบุคคลภายนอกมาเป็นตำรวจ
ตามที่หน่วยงานร้องขอเพื่อให้เป็นการแก้ไขเรื่องนี้ให้มันเป็นรูปธรรมซะก่อน
โดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ก็มอบหมายให้ตั้งคณะทำงานไปทบทวนค่ะ
ปรับปรุงแก้ไขระบบคำสั่งต่างทั้งกฎระเบียบที่มันเกี่ยวข้องกับการรับบุคคลเข้ามาเป็นตำรวจศัลยบัตร
เรื่องของการบรรจุการแต่งตั้งการครองยศรวมไปถึงการเข้าเรียนหลักสูตรการอบรมบุคคลภายนอกที่บรรจุ
หรือว่าจะโอนมาเป็นข้าราชการตำรวจชั้นศัลยบัตรก็คือกอศเนี่ยค่ะ
หลักสูตรการอบรมบุคคลภายในก็คือพวกข้าราชการตำรวจชั้นประทวน
เป็นข้าราชการตำรวจชั้นศัลยบัตรกอน แล้วก็หลักสูตรที่เทียบเคียงอื่นด้วยนะคะ
ให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน รวมทั้งนำกรณีของร้อยตำรวจเอกอาทิตยา
ก็เอาไปประกอบการพิจารณาเพื่อที่จะ ยกร่างกฎหมายกฎระเบียบใหม่นะคะ
โดยจะมีการเปิดกว้างในการรับบุคคลภายนอกที่มีคุณภาพมาเป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตร
ให้มันเกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้

แล้วก็จะมีการพิจารณาเพื่อโคต้าคนในให้มากขึ้นกว่าเดิม
โดยพิจารณาจากผู้ที่มีความรู้ความสามารถ
ผลการประเมินจากผู้บังคับบัญชานะคะ
หรือว่าจะเป็นกรณีที่ตำรวจไปศึกษาเพิ่มเติม
จนได้ชั้นปริญญาตรีปริญญโทปริญญาเอกมา
เรื่องของการเลื่อนขั้นอาจจะต้องมีการพิจารณาไป
กลายเป็นว่าตอนนี้ต้องเป็นแบบยกร่างกฎหมายใหม่ขึ้นมา

จริงเปลี่ยนแค่ว่ารับให้ตรงกับคุณสมบัติแค่นั้นเอง
อันนี้ก็จะบอกว่ามีความเปิดกว้าง
ในการที่จะรับบุคคลภายนอกเพิ่มขึ้นนะ
แล้วก็จะมีการทบทวนเรื่องของคนในด้วย

บางทีตรงตามความรู้ความสามารถอย่างที่
ไม่อันนี้มิ้นเข้าใจว่าตรงที่เขาอธิบายคือ

ต้องยอมรับอย่างถ้าสมมุติหลักสูตรนี้มันเข้ามาตอบโจทย์
มันขาดแคลนจริงคนไอทีเกี่ยวกับว่าคนทันสมัยทุกวันนี้คืออย่างที่บอกว่า

พวกที่แบบว่าโกงทางโทรศัพท์โกงทางออนไลน์มันไปไกล
มันจะต้องใช้ความรู้อันนี้เห็นด้วย
คืออันนี้มันอยู่ในคุณสมบัติสามคุณสมบัติที่จะเข้ากอศได้อยู่แล้ว

แต่คนนี้คนดังลูกคนรวยไฮโซทั้งหลาย
ลูกนักธมนตรี ค่ะ ลูกผู้รากมากดีทั้งหลาย
คือเอาจริงคนตั้งประเด็นในเรื่องเหล่านั้นมากกว่า
จริงเขาต้องการคำตอบในเรื่องเหล่านั้นมากกว่า
โอเคในเรื่องของกฎระเบียบต่าง
ไม่ว่าคุณจะทำใหม่หรือจะเป็นเก่าจะพิจารณายังไงก็แล้ว
แต่เนี่ยโอเคมันอาจจะต้องตอบโจทย์ในเรื่องของ คุณสมบัติต่าง
ที่มันผ่านเข้ามาก่อนหน้านี้ก่อนว่าทำไมมันมันเป็นแบบนั้นได้ล่ะ
คือคนแค่อยากรู้ว่าคนที่คุณสมบัติไม่ตรงเขามาเรียนได้ยังไง

แต่ตอนนี้ก็เป็นคำตอบที่ออกมาบอกว่าจะไปถอดบทเรียนแหละ
แล้วก็เอาจะมาประกอบเรื่องของกฎระเบียบใหม่
ก็จะมีในเรื่องของการพิจารณาต่างให้มากขึ้น
เขาบอกว่าหลักสูตรกอศที่สังคมตั้งคำถาม
เป็นหลักสูตรที่ใช้สำหรับการฝึกอบรมความรู้พื้นฐาน

ที่จะเข้ามาเป็นนายตำรวจชั้นศัลยบัตร
โดยมีที่มาจากการสอบแข่งขัน
การคัดเลือกทายาทของตำรวจที่เสียชีวิต

ตามที่ทางหน่วยงานร้องขอ

เข้ามาเป็นตำรวจศัลยบัตรทุกนาย
จะต้องผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรนี้
และเพื่อให้การแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ
คณะทำงานชุดนี้จะมีการพิจารณาในทุกประเด็น
โดยเฉพาะการรับบุคคลเข้ามาเป็นตำรวจศัลยบัตร
การเข้าเรียนหลักสูตรกอศรวมทั้งหลักสูตรอื่นด้วย

แปลว่าคนนอกมีโอกาสที่จะเข้าหลักสูตรนี้ได้
ถ้า ถ้าตรงกับความต้องการ
สมมุติถ้าคุณมีความรู้เฉพาะทางที่เป็นด้านขาดแคลน

เรียนนิเทศ คุณก็ต้องไปสอบแข่งขัน ถ้าคุณอยากจะเรียนหลักสูตร
นี้ แต่นิเทศพอแล้วมั้ง มันเยอะมันไม่ได้ขาดแคลนนะคะแต่ก็คือเนี่ย หรือเป็น พี อาร์ หรือเป็นอะไร แต่ก็หรือเปล่า
คือมินว่าทั้งหมดทั้งมวลอะจริงแล้วอะคือ
คือร่างอะไรร่างกฎระเบียบใหม่อะไรออกมามันได้แหละ
อยู่ที่การดำเนินการตรวจสอบการรับเข้าทุกอย่างตรงนั้นเนี่ยมัน
มันทำได้จริงแล้วมันทำได้ตรงตามที่ตั้งใจเอาไว้
ตามเจตนาของการสร้างหลักสูตรนี้ไหมแค่นั้นเอง ก็ก็กฎหมายกฎ

ดูถ้าเหมือนเดิม ใสแค่ไหนจบ
ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้มีการแบบปรับเปลี่ยนหรือว่า
แก้ไขอะไรบ้างอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะต้องมีตามมาอีกเรื่อย
เดี๋ยวก็จะมีคนเคสนั้นเคสนี้ขึ้นมามันไม่ได้หยุดแน่นอน
คือจริงหลักสูตรนี้มิ้นเคยเห็นมันมีมันมีมานานแล้วถูกไหมคะ
แล้วก็คนที่เขาแบบจบหลักสูตรนี้กันมา
เขาก็ถ่ายรูปลงโซเชียลกันอยู่บ่อย
คือมิ้นเห็นคนรู้จักบางทีที่แบบเป็นเพื่อนกันในไอจีอะไรอย่างนี้

ทำไมอยู่เขาไปเรียนตำรวจได้ไงวะอย่างนี้
ถามว่ามีคนแต่ละคนแม้กระทั่งวงการดาราของเราเนี่ย
เขามีโคต้านะที่คนที่ผลิตคอนเทนต์หรืออะไรอย่างนี้
เกี่ยวกับการสื่อสารเขามีไหมมันมี
เข้าใจป่ะอย่างพี่เคยตามหลักสูตรเคยมีคนติดต่อให้ไปเรียนไหม
ไปแต่พี่บอกว่าพี่ไม่มีเวลา

ไปพูดทำนองว่าคนที่มีความรู้เฉพาะทางในแต่ละเรื่อง

สื่อสารมวลชนก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แต่ละแต่ละหลักสูตรเขาต้องการ

แค่รู้สึกว่าไปเรียนโอเคเข้าใจแหละแต่ว่า
คือถ้าเรียนแล้วคุณกินเงินเดือนประชาชนคุณก็ต้องทำงาน
แต่อันนี้จริงแล้วมันไม่มันไม่ อันนี้เข้าไปเป็นข้าราชการด้วยไง ใช่

ถ้าสมมุติคุณเรียนโอเคไปเรียนเอาสังคมไม่เป็นไร
แต่ถ้าสมมุติเรียนปุ๊บแล้วไปเป็นข้าราชการด้วยเนี่ย
มันมีภาระหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบ
มันคือในที่สุดแล้วมันคือภาษีของประชาชน
ก็อย่างอันล่าสุดที่เป็นสายแฟชั่น
คนก็จะถามว่าปกติวันหนึ่งเข้าไปทำงานหรือเปล่า
เพราะว่าแต่งตัวสวยโอเคซื้อกระเป๋าแบรนดเนมเที่ยวเมืองนอกขับรถดัมโบกินี่
คือคนก็จะตั้งคำถามมันมีข้อสงสัยให้คนรู้สึกได้

ภาษีทุกคนก็จ่ายกันแพงถูกไหมครับ
คนก็จะมองว่าเอ๊ะที่คุณไปซื้อรถไปเมืองนอก

ที่เราลำบากตักตำทำงานไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ย

นะฮะอ้าวอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่แบบเราเห็นข่าวนี้แล้วคน

ถ้าคนเป็นแม่เรายิ่งรู้สึกหรือคนที่อยากมีลูกมาก

ทุกวันนี้ทิ้งทารกกันแล้วนะฮะ
ทารกบริเวณใต้สถานีรถไฟฟ้า

ซึ่งห่างจากโรงพยาบาลเปาโลเกษตรเนี่ย

เด็กผู้ชายหิวผิวขาวเนียนเลยล่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยรีบไปช่วยเหลือแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะ

คือห่อแล้วเอาไปวางแบบนี้เลยเหรอคะ

เขาก็บอกว่าอันนี้คือเด็กยังไม่ถึงเขา

แต่อย่าลืมว่าตอนนี้กล้องวงจรปิดทั่วไปหมดอยู่แล้ว

มีพลเมืองดีเนี่ยพบเห็นแล้วก็คนนำทารกมาทิ้งไว้จึงรีบนำไปตรวจสอบ

ผิวขาวมีร่องรอยของการตัดสายสดือ
คาดว่าผู้เป็นแม่เนี่ยน่าจะตัดสายสดือด้วยตัวแม่เอง
ส่วนผู้ที่นำทารกมาทิ้งไว้นั้น

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสนผลโยธินก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณดังกล่าวนะฮะ
เพื่อติดตามตัวผู้ที่นำเด็กมาทิ้งไว้
แล้วก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไป
นี่คนถามมาเยอะค่ะพี่มดบอกแม้ค่ะ
ใส่ไข่ไม่เล่นข่าวเรื่องไอทีวีเลยนะ

ต้องเล่าอยู่แล้วค่ะใจเย็นนะคะ

เพราะว่าตอนนี้กำลังรอจริงก็รู้อยู่แล้วว่า

ก็เดี๋ยวต้องรอว่ารู้สึกเดี๋ยวนางจะออกมาพูด

มันเกิดจากรายการต้องต้องให้เครดิตเขาเนาะ

บอกว่ายังคงทำยังคงทำธุรกิจสื่ออยู่
อันนั้นแหละถ้าสมมุติคุณพิทาถือไอทีวีแล้วยังคงทำธุรกิจสื่ออยู่

ตรงสู่สารอาญามันไม่ใช่ธรรมเนียบรัฐบาลใช่
มันแปลกนะเพราะครั้งหนึ่งเขาเคยประกาศว่า
ไม่ได้ทำธุรกิจสื่อแล้วนี่วันนี้คนที่เคยโตมาจากไอทีวี
ก็ออกมายืนยันว่า ไอทีวีเนี่ยมันจบไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้ว
ถ้าสมมุติจะนับแล้วปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบหกปี
ที่ปิดไปแล้วแต่ไอทีวีจริงเนี่ยมันจบตอนปีสี่เก้า
ถูกต้องไหมฮะที่ปิดสถานีแต่มีคำสั่งหรือการจ่ายเงินครั้งสุดท้ายเนี่ย

ใช่ก็ที่เขายกเลิกสัญญารัฐบาลยกเลิกสัญญาไป
ตอนนั้นแต่ปรากฏว่าเอ้าแล้วอยู่ดีเนี่ยทำไมไอทีวีถึงกลับมาเป็นสื่อได้อีกอะ
ฟื้นคืนชีพ เขาใช้คำว่าฟื้นคืนชีพไอทีวีคนด้วยซ้ำไป
หลายคนจับตามองเพราะนี่แหละมันเป็นหนทางสกัดดาวรุ่ง
หลายอย่างเดี๋ยวมันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ตามกันมาพอสมควร
วันนี้นายชัยธวัฒน์ตุลาคมเลขาธิการพักเก้าไกรเขาแถลงความคืบหน้า
วันนี้ทางพักเก้าไกรเขาก็แถลง
กรณีตรวจสอบการถือหุ้นสื่อบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน
ของนายพิธาริมเจริญรัฐว่าจากการรายงานข่าวของรายการข่าวสามมิติ
มีข้อมูลนัยยะสำคัญดังนี้ความขัดแย้งระหว่างคลิป
คือเอาง่ายเอกสารกับคลิปมันแตกต่างกัน
เอกสารตอนแรกสุดเลยประเด็นมันคือเรื่องของเอกสารรายงานการประชุม
ที่เขาบอกว่าในที่ประชุมเนี่ยประธานในที่ประชุมบอกว่า
ไอทีวียังคงประกอบธุรกิจสื่ออยู่
อันนี้แหละคือจุดที่ทำให้มีนักร้องไปร้องกับกรกต.
ไปร้องกับหน่วยงานว่าเนี่ยคุณพิธาเนี่ยถือหุ้นไอทีวี
ทั้งรู้ว่าเป็นสื่อกรกตรับเป็นเจ้าภาพเอง
ตกคำร้องคนอื่นบอกเดี๋ยวเป็นเจ้าภาพสอบสวนเอง
แล้วเข้าหนึ่งห้าหนึ่งไปสารอาญา

เดี๋ยวก่อนนะวันนั้นประธานไม่ได้พูดแบบที่เขียนไว้

มีคำถามจากคุณภานุวัฒน์ขวัญยืนมาด้วยตนเองนะครับ
มีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีไหมครับ
ตอนนี้บริษัทยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆนะครับ
ก็รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อน
คุณวิรัตนะครับ ข้องประกิจนะครับ
หากคดีความต่างๆจบสิ้นเรียบร้อย
บริษัทจะมีปันผลไหม
บริษัทจะมีแผนการดำเนินงานธุรกิจต่อไป
จะเข้า ตลาดหลักทรัพย์อีกหรือเปล่า
บริษัทมีแผนจะชำระบัญชีหรือกิจการคืนเงิน
แก่ผู้ถือหุ้นหรือไม่นะครับ

ก็ ผมว่าผลของคดีเป็น เป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น จุดสำคัญที่สุดนะครับของบริษัทนะครับ
ถ้าผลคดียังไม่ได้ออกมาเนี่ย

คำถามเหล่านี้มันเกิดขึ้นจากผู้ที่เขาถือหุ้นอยู่

เขากังวลว่าอ้าวไอ้เงินที่เราอยู่ในพอร์ตที่เราเคยลงทุนไปเนี่ย

คือสิ่งที่คำถามที่เขาตอบกลับมา
มันมีสองประเด็นอย่างนี้เราไปดูอย่างแรกก่อน

กราฟิกความแตกต่างระหว่างการแถลงการนะฮะ
สองอย่าง คือหนึ่ง คลิปการประชุมอืม นี่คลิป

มีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีไหมครับ

ตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใด
รอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนนะครับ

เอกสาร รายงานการประชุมเอกสารการการประชุม
บอกว่าปัจจุบันเนี่ยบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่

และมีการส่งงบการเงิน
การยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคล
ตามปกติมันหมายถึงอะไรทุกอย่างกลับมาดำเนินการปกติยังจ่ายภาษีอยู่อะ
คือเอาแค่ดูจากกราฟิกอันนี้คือทางขวาเนี่ยสี่บรรทัศน์ทางซ้ายเนี่ยสองบรรทัศน์

เพราะฉะนั้นวันนี้เขาบอกว่าถ้าสมมุติดูคลิปการประชุมปุ๊บ
บริษัทไอทีวีจำกัดมหาชน คนที่ตอบนะฮะ
จริงแล้วเกิดขึ้นหลังจากรับสมัครเลือกตั้งปรากฏว่าข้อเท็จจริงเนี่ย
นายพานุวัฒน์ขวัญยืนในฐานะผู้ถือหุ้นเนี่ยเขาถามเขาถาม
เขาถามบริษัทไอทีวีว่ามีการดำเนินการเกี่ยวกับสื่อหรือเปล่า
นั่นคือคำตอบที่กลับมาโดยคุณคิมสิริสิริทวีชัยนะฮะ
ประธานคณะกรรมการบริษัทในฐานะประธานในที่ประชุม

อย่างที่เมื่อกี้เราเปิดให้คุณฟังนะครับแล้วก็ปุ๊บ
มันมีการจัดทำรายงานการประชุมถูกต้องไหม
ที่บริษัทใหญ่เขาประชุมกันก็จะมีการจัดการทำรายงานการประชุม
ผู้ถือหุ้นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ตอนนั้นนักร้องก็คือนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
นำเอกสารชิ้นนี้แหละไปเป็นหลักฐานที่กรกต.
ยื่นร้องต่อกรกตบอกเอาละถึงเวลาจะต้องตรวจสอบแล้วล่ะ
คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะบอกต้องตรวจสอบการถือหุ้นไอทีวีของนายพิธา
โดยก่อนที่นายเรืองไกรจะไปยื่นต่อร้องกรกตมีนายนิกนิกเป็นใคร
นิก เป็นอดีต ของ สสผู้สมัครไม่ใช่สสขอโทษนะอดีต อดีตของ
นิกเนี่ยเป็นผู้สมัครของพักอนาคตใหม่มาก่อน
แล้วนิกก็ย้ายไปเป็นผู้สมัครของพรรค ภูมิใจ ไทยอันนี้ก็น่าสนใจ ภูมิใจ ไทยอืม ค่ะภูมิใจไทย
นะครับ ส่วนตัวรู้จักไหมก็รู้จัก โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ว่านักการเมืองที่กำลังถือหุ้นไอทีวี
เตรียมตัวประชุมสภาประชุมสามัญผู้ถือหุ้นประจำปีและมอบตัวกกตด้วยครับ
ปรากฏว่าโพสต์ดังกล่าวทำให้เป็นที่น่าสงสัยว่าเฮ้ย มีการวางแผนที่จะทำให้นายพานุวัฒน์เนี่ย
ผู้ถือหุ้นไอทีวีที่รับหุ้นโอนมาจากนายนิกเนี่ย แล้วยังเป็นผู้จัดการคลินิกของครอบครัวนายนิกอีกหรือเปล่า
นี่คือคำถาม ปรากฏว่าทำไมคำถามเนี้ย
ไปตั้งคำถามในที่ประชุมผู้ถือหุ้นไอทีวี อ่าเพราะจริงๆแล้วเป็นเราเราก็จะคงไม่ถาม ค่ะ
เพราะว่ามันปิดไปแล้วเป็นสิบสิบปี อันนี้ถูกต้องไหมฮะ อืม อืม
หรือว่ามันมีข่าวช่วงนี้หรือเปล่า หรือ ยังไงไม่ใช่เพราะอันนี้ ก่อนคือต้องบอกว่า
เขาบอกว่าคุณนิกคือคนเปิดประเด็นเรื่องถือหุ้นไอทีวีเลยคนแรกเลย
คนที่ไปถามก็คือร่วมร่วมงานคุณนิกถูกต้องไหมครับ ใช่ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยเช็คไปเช็คมาเป็นผู้จัดการของคลินิกของบ้านเขา
คือจริงคุณนิวบอกว่าเริ่มแรกแรกเริ่มเดิมทีที่เขาตั้งประเด็นนี้ขึ้นมา
เพราะว่าสมัยที่เขาเป็นอดีตผู้สมัครสอสออนาคตใหม่เนี่ย
เขาเคยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาทีมกฎหมายของพักเพราะเขาเองก็ถือหุ้นไอทีวีเหมือนกัน
ก็เลยไปปรึกษาว่าเอ๊ะแบบนี้มันจะมีผลไหมฝั่งกฎหมายอนาคตใหม่บอกว่าเอ้ยไม่ไม่ไม่มี
เพราะไอทีวีเนี่ยถือว่าไม่ได้ดำเนินกิจการสื่อแล้วแล้วตอนนั้นเขาบอกโชคดีนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้สอสอไม่งั้นเนี่ยจุดจบผมคงคล้ายกับคุณธนทร
แล้วพอมาอยู่ภูมิใจไทยปุ๊บเขาก็ดึงประเด็นนี้ขึ้นมาอีก อืมก็ไปนั่นเหมือนกัน
นะครับเขาบอกว่าอยู่ดีเนี่ยแล้วก็ขอบคุณอดีตผู้สื่อข่าวไอทีวี
ไอทีวีจะยุติการดำเนินการไปแล้วหลายปี แต่จิตวิญญาณอืม
ปรากฏว่านี่แหละครับจิตวิญญาณของสื่อมวลชนยังอยู่
ผู้สื่อข่าวเหล่านี้ ก็ทำให้เกิดเกิดคำถามขึ้นมากมาย นะฮะ
นี่คุณนิกนะฮะขณะเดียวกันนายศรีศักดิ์วัฒนพรมงคลสว
กล่าวว่าสมาชิกหลายคนแสดงความเป็นห่วงต่อสถานการณ์บ้านเมืองในวันนี้
อืมในขณะที่วันจันทร์วันนี้มีม็อบสองม็อบถูกต้องไหมน้อง
ค่ะวันนี้มีม็อบสองม็อบนะฮะมีม็อบที่มาให้กำลังใจสว
กับอีกม็อบนึงมาให้กำลังใจคุณพิธาด้วยนี่อันนี้
โดยเฉพาะประเด็นที่มีมวลชนบางกลุ่มเนี่ยเคลื่อนไหวพร้อมจะเอ่อ
ออกมาชุมนุมแล้วล่ะหากนายพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกร
ไม่ได้รับการโหวตเป็นนายกรัฐมนตรี อันนี้เราเราเลือกเป็นม็อบ
เราเรียกเป็นม็อบได้เลยไหม เรียกเป็นว่า เนาะ ยัง ขอเรียกว่าผู้ชุมนุม
แล้วกัน อ่า อย่าอย่าใช้คำว่าม็อบ เพราะเขาแค่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของเขา
เขาแค่ออกมาแสดงจุดยืนถ้าวันนี้คุณพิธาหรือทิมพิธา
ลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพระเก้าไกรเนี่ยไม่ได้รับการโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรี
นะฮะเพราะอะไรฮะเขาบอกเขาไม่อยากเห็นบ้านเมืองเนี่ย
ต้องอยู่ในสภาวะวิกฤตไม่อยากเห็นประชาชนต้องทะเลาะกันเอง
จนถึงขั้นเสียชีวิตบาดเจ็บหรือพิการ ขณะเดียวกันก็มีกลุ่ม
นั้นก็คือบอกโอเคละถ้าคุณทิมออกมาก็จะเป็นยังไงอีกอันหนึ่ง
อีกกลุ่มหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยไปให้กำลังใจสว
ไม่อยากให้พักเก้าไกลหรือทุกคนเนี่ยไปกดดันสว
เขาก็ออกมาให้กำลังใจ แล้วเขาเชื่อว่าหากกลุ่มผู้สนับสนุนนายพิธาเนี่ยออกมา
ก็จะมีมวลชนอีกกลุ่มหนึ่งออกมาด้วยโดยเฉพาะมีการพาดพิงถึงสถาบัน
เขาก็ว่าอย่างนั้นนะฮะว่าจะมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เขารักสถาบัน
เขาก็จะออกมาเหมือนกันดังนั้นจึงหารือกันว่า
น่าจะมีใครสักคนหรือหน่วยงานไหนที่จะตกลงเป็นตัวกลางให้มวลชนทั้งสองกลุ่มเนี่ย
เขามาจับเข่าคุยกันแล้วกันเพราะต่างคนก็ต่างมีความคิด
เพราะประเทศของเราเป็นประชาธิปไตยทุกคนมีสิทธิ์มีความคิดหมดเลย
เมืองต้นที่สอบถามกับตัวแทนกลุ่มประชาชนผู้รักในหลวง
เขาเดินทางมาให้กำลังใจพวกสวพร้อมเปิดใจ
รับฟังเหตุผลของอีกฝ่ายหรือเปล่าซึ่งพวกเขาก็ยืนยันพร้อมที่จะคุยกับอีกฝ่ายหนึ่ง
คือผู้สนับสนุนของคุณพิธาแล้วก็อยากเห็นคุณพิธาเนี่ย
ได้เป็นนายกรัฐมนตรี อันนี้เขาบอกอย่ากดดันสอสอ
เขาบอกจะส่งตัวสวนะฮะอย่าส่งตัวแทนไปหารืออีกฝ่ายหนึ่งกัน
อันนี้คือเมื่อกี้ดูจากป้ายเมื่อกี้แล้วตกกระจายอันนั้นพร้อมคุยใช่ไหม อืม
นี่นะฮะแต่ก็ยังเป็นอย่าเรียกว่าม็อบเลยยังเป็นกลุ่ม
เป็นแค่ประชาชนที่เขาอยากออกมาแสดงจุดยืนแล้วก็ให้กำลังใจ

งงนะฮะ ว่าเฮ้ยถือหุ้นไอทีวีแล้วไปสมัครสอสอ

ไล่ทีละประเด็นก่อนแล้วกันค่ะเอาประเด็นฝั่งคนร้องก่อนได้ไหมคะ
ตอนนี้คนยังงงอยู่ว่าเอ๊ะแค่ถือหุ้นมันผิดเลยไหมหรือยังไง
คือต้องบอกว่าถ้าตามคุณสมบัติคนที่จะสมัครเป็นสอสอเนี่ย
คือคุณจะต้องไม่มีส่วนได้ส่วนเสียไม่มีหุ้นในธุรกิจสื่อทุกประเภท
เพราะว่าถือว่าสื่อมันเป็นสื่อที่สามารถเข้าถึงประชาชนได้
มันมีสิทธิ์ที่จะให้ข้อมูลข่าวสารอาจจะเป็นการเข้าข้างตัวเองหรือครอบงำความคิด
ความคิดเห็นประชาชนอะไรอย่างนี้เขาก็เลยไม่ให้มีเอี่ยวในเรื่องของสื่อใด
ซึ่งที่ตอนนี้มันต้องเป็นสเต็ปต่อไปที่เขามาตีความกันว่า
เท่ากับคุณพิธาถือหุ้นสื่อนั่นก็คือผิดคุณสมบัติของการเป็นสอสอ
ทีนี้ถ้าเอาแค่เรื่องของทางฝั่งฝั่งทางการเมืองเนี่ย
มันก็จะเป็นทางสารรัฐธรรมนูลที่เขาจะเป็นคนที่วินิจฉัยแล้วก็ตัดสิน
ซึ่งอันนี้โทษที่เจอจะเป็นโทษทางการเมืองคือตัดสิทธิ์ทางการเมืองเหมือนที่คุณธนทรโดน
แต่ไม่ได้ต้องติดคุกถูกไหมคะ ทีนี้ประเด็นที่มาไอมาเรื่องติดคุกเนี่ย ถูก
มันเป็นประเด็นหลักตรงที่ว่า แรกเริ่มเนี่ยมีสามคนที่ไปร้องเรื่องประเด็นถือหุ้นสื่อ
ว่าขาดคุณสมบัติสมัครสอสอกรกตตีตกคำร้องนั้นบอกว่า
มันผ่านช่วงเวลาของการสมัครสอสอไปแล้วเวลามันยื่นยื่นมาทีหลังเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้ว
เขาเลยปัดตกสามคำร้องนั้นไปแต่กกตบอกว่าจากรายงานมีคุณเรืองไกรใช่ไหม
มีพี่ศรีใช่ไหมแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งที่เอามายื่น
จากรายงานการประชุมไอทีวีที่เขาไปขอมา แล้วมายื่นเป็นหลักฐานว่า อืม
ก็นี่ไงพิธาถือหุ้นสื่อไอ้รายงานเนี้ยกกตบอกว่าเออมันเป็นหลักฐานที่ประจักษ์แจ้งเห็นชัดว่ามันมีมูล
เพราะฉะนั้นสามคำร้องนั้นตกไปก็จริงเดี๋ยวกรกตเป็นเจ้าภาพเองพิจารณาเอง
ซึ่งถ้าพิจารณาแล้วเห็นว่าอ้าวพิธารู้อยู่แล้วนี่ว่าตัวเองถือหุ้นไอทีวี
แล้วก็รู้อยู่แล้วด้วยว่าก็ในรายงานประชุมมันบอกอยู่ว่า
ไอทีวียังดำเนินการธุรกิจอยู่ตามเอกสารแปลว่าพิธารู้ทั้งรู้ว่าตัวเอง
ไม่มีคุณสมบัติ ในการสมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
แต่ยังมาสมัครอันนี้เลยเข้าอาญาค่ะมาตราหนึ่งห้า
แต่อันนี้ขอถามแต่ไอทีวีมันปิดไปแล้วไง
มันเลยต้องมากลายเป็นประเด็นที่มันเป็นประเด็นปัญหาตอนนี้ค่ะ
มันเลยกลายเป็นประเด็นที่ว่า ตกลงไอทีวีอะมันปิดหรือยัง
มันยังดำเนินการอยู่ไหมคือประเด็นที่กรกตบอกว่ามันมีหลักฐานประจักษ์
เป็นเพราะว่าในรายงานประชุมเขียนเอาไว้ว่าคำถามไอทีวียังดำเนินการอยู่ไหม
คำตอบไอทีวี ยังคง ดำเนิน กิจการอยู่มีการส่งเรื่องของการยื่นภาษีตามหลักนิติบุคคลตามปกติยังดำดำเนินการอยู่
เท่ากับว่าไอทีวียังคงดำเนินการอยู่แล้วถามว่า ใช่แล้วถามว่าไอทีวีจดทะเบียนเป็นบริษัทอะไร ไม่สิ้นสุด

พอมันเป็นประเด็นนี้ออกมามันก็จะมีคลิปเสียงที่เราได้ยินเมื่อกี้ออกมาค่ะว่าอ้าวมันไม่เหมือนกันนะ

แล้วไปตรวจสอบแต่คิดว่าคงใช้เวลาไม่นาน
ถ้ามันมีหลักฐานเป็นเอกสารรายงานการประชุมอะไรขนาดนี้
ทีนี้ถ้ามันมีแค่เอกสารรายงานการประชุมชิ้นนั้นชิ้นเดียวเนี่ย ขึ้น
กราฟิกที่เขาข้อมูลเขียนไม่เหมือนกันได้ไหมคะ
ถ้ามันมีเอกสารรายงานการประชุมที่เขียนประโยคแบบนั้น
อันเดียวเนี่ยค่อนข้างที่จะเทไปทางผิด
กรกตมีสิทธิ์ยื่นเรื่องนี้ส่งฟ้องสารอาญาได้เลย
ไม่ต้องผ่านสารรัฐธรรมนูลสารอาญามีสิทธิ์ฟันซึ่งโทษมันหนักมาก
ทั้งจำคุกทั้งปรับแล้วก็ไม่มีการรอลงอาญาด้วย
ใช่ทีนี้ประเด็นคือปรากฏว่าเมื่อคืนนี้อ้าวมีคลิปเสียงปล่อยออกมาว่า
ทางซ้ายมือคลิปการประชุมเขาไม่ได้พูดแบบนั้นนี่
พอมาเป็นคลิปซ้ายถ้าเรายึดตามคลิปซ้ายปุ๊บ
อันนี้กตต้องไปตรวจสอบนะว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงแล้วจะยึดอันไหน
ถ้าเป็นทางซ้ายปุ๊บคนติดคุกจะเป็นคนร้องทันทีนะคะ

คนติดคุกจะเป็นคนร้องทันทีเรื่องนี้ทนายเดชากิติวิทยานันท์เป็นคนโพสต์เอาไว้เลยบอกอะ
เพื่อคนสงสัยเคสนี้ตกลงถ้ายึดตามคลิปใครจะติดคุกบ้าง
ทนายเดชาบอกแบบนี้เลยค่ะว่ามันเห็นชัดเจนแล้วว่าในเอกสารการประชุมกับคลิปที่เป็นเจ้าตัวพูดเนี่ย
คำตอบไม่ตรงกันกับเอกสารหลักฐาน ซึ่งมันขัดแย้งกันโดยสิ้นเชิง
เท่ากับว่ามีการทำรายงานการประชุมอันเป็นเท็จ อันนี้คือผิดกฎหมายอาญา
คนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นประธานที่ประชุมคนรับรองรายงานการประชุมกรรมการผู้สอบทานและแก้ไขต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย
ถามว่ากฎหมายข้อไหนเป็นพระราชบัญญัติบริษัทมหาชนจำกัดมาตราเก้าสิบสี่ค่ะ
บทลงโทษจะเป็นมาตรา สองหนึ่งหก เกี่ยวกับการลงข้อความเท็จ หรือการไม่ลงข้อความสำคัญในเอกสารบริษัท
โทษก็คือจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ประเด็นที่คนร้องอาจจะต้องติดคุกได้เนี่ยมันมีสองเหตุผล
คือหนึ่งเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าคำพูดกับเอกสารการประชุมไม่ตรงกัน
สองก็คือว่ามันได้มีเอกสารหลุดรอดออกมาอีกวันที่แปดมีนาคมสองห้า
เพราะไม่สามารถทำธุรกิจได้เนื่องจากสำนักนายกเนี่ยบอกเลิกสัญญาการเผยแพร่โทรทัศน์
ซึ่งอันนี้แหละคือหลักฐานยืนยันอีกอันนึงที่ทนายเดชาบอกเป็นหลักฐานมัดแน่นหนามากว่า

มาตราสองหนึ่งห้าความรับผิดชอบ

นักร้องที่ไปร้องเรียนเท็จเนี่ยโดนแล้วหนึ่ง

เอกสารที่ไม่ตรงกับคลิปเนี่ยที่มันออกมาเนี่ย

และเพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้ง ยี่สิบ ปีเหมือนกัน
เอาเป็นว่าทุกคนที่เป็นตัวการร่วม

นักร้องที่เอาเอกสารรายงานการประชุมนั้น
ไปแจ้งเท็จต่อกรกต.

บริษัทมหาชนจำกัดมาตรา เก้าสิบสี่ นะครับก็ก็ต้องรับผิดชอบกันไปนะครับ
และมีบทลงโทษนะครับตามมาตรา สองร้อยสิบหก
เกี่ยวกับเรื่องการลงข้อความเท็จนะครับนะ
หรือการไม่ลงข้อความสำคัญในเอกสารบริษัทก็จำคุกไม่เกินห้าปี
ปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ไปดูกันต่อไปนะครับว่าใครจะติดคุกบ้าง
รวมทั้งนักร้องที่ไปร้องเรียนเท็จก็ต้องติดคุกติดตาราง
และโดนเพิกถอนสิทธิ์ด้วยเหมือนกันนะครับ นี่ค่ะ
อันนี้คือประเด็นเรื่องของหุ้นสื่อนะคะแต่อย่างที่บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
มันก็ต้องดูการวินิจฉัยเพราะสุดท้ายมันคือดุลยพินิจของกกตด้วย
กตเองเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะฟันหรือไม่ฟันมันต้องตรวจสอบ
ก่อนก็ต้องใช้เวลาใช่ค่ะ

พอหลักฐานมันเพิ่มออกมาเรื่อยมันก็ต้องไปตรวจสอบให้ละเอียด
ไล่ไปทีละขั้นตอนว่าถือหุ้นสื่อจริงไหม
อะสมมุติถ้าดูประเด็นถือหุ้นจริงแล้วหุ้นนั้นใช่หุ้นสื่ออยู่ไหม
ยังมีการดำเนินธุรกิจอยู่ไหมมันต้องไล่เป็นขั้นตอน

มันคือปิดไปแล้ว มันต้องดูเอกสารหลักฐาน
อันนี้คือสิ่งที่เรารู้กันไง ถูกใช่ไหม
เพราะกฎหมายมันอิงเอกสารไงพี่มด
เดียวกันตอนนั้นกรกตเขาบอกว่าที่ไม่อยากให้ทุกคนถือหุ้นสื่อ
คนที่โดนเรื่องหุ้นสื่อเราย้อนกลับไปสองคนนะฮะ

คนที่หนึ่งธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

อีกคนนึงคือก๊อฟธันวาลิน
ก๊อฟธันวาลินผู้กำกับละคร

เป็นเป็นคนที่ทำซีรีส์วายคนแรกของประเทศไทยเนี่ยแหละ

เมื่อก่อนพี่ทำละครพี่ก็ต้องให้เขามากำกับ

แต่ตีตกคนสามคนนั้นออกไป

แต่เขาก็ยังไม่ได้บอกว่าเขาจะเอาเรื่องหรือไม่เอาเรื่อง เพราะฉะนั้นเขาบอกเขาจะตรวจสอบ

มีคนไปสอบถามความคิดเห็นจากคุณเศรษฐาทวีสิน
คิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับประเด็นถือหุ้นสื่อไอทีวี
ที่มันมีเรื่องเอกสารการประชุมกับคลิปที่ออกมาไม่ตรงกัน
คุณเศรษฐาบอกว่าส่วนตัวผมไม่ได้เห็นด้วยอยู่แล้วนะ

ในฐานะที่เพื่อไทยเป็นพักอันดับสอง

เพื่อที่จะให้คอรมอลมันเดินหน้าไปให้ได้จริง
ในการที่จะจัดตั้งเป็นพักร่วมหรืออะไรก็แล้วแต่

เนี่ยคุณเศรษฐาต้องนั่งรองนายกแน่เลย
ทุกคนก็คือต่างคนต่างคิดใครจะจัดวางแบบไหนยังไงก็ได้

ถ้าเกิดจะมีคนเสนอชื่อแบบนั้นจริง
มันก็ต้องเป็นการพิจารณาร่วมกันจากกรรมการอะไรต่างนานา

คุณเศรษฐาบอกว่าก็ต้องให้ทางเก้าไกลเป็นคนจัดการเรื่องนี้ไป
แล้วเจ้าไกลคงแบบเอาจริงนะ

เรื่องนี้ก็เป็นที่พูดถึงกันค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ
สำหรับคุณครูสาวท่านหนึ่งที่สอนอยู่ในวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่ทางภาคใต้ค่ะ

แจ้งความประสงค์เรื่องของการที่จะขอลาออกจากการเป็นครู
โดยเขียนเหตุผลในเอกสารเขาเขียนบอกว่ารับจ๊อปร้องเพลงผิดจัญญบันความเป็นครู
พร้อมกับระบุบอกว่าโดนบีบให้ลาออกจากครูเพราะว่าผิดจัญญบัน
คือรับงานร้องเพลงกลางคืน อาชีพหนึ่งที่โดนบูลลี่มาตลอดในชีวิตฉัน
มีการโพสต์ออกมาแบบนี้นะคะทางผู้อำนวยการวิทยาลัยคุณสมพร
พร้อมด้วยกับตัวแทนอาจารย์เขาก็มีการออกมาชี้แจงกรณีเรื่องนี้
เรื่องของที่บอกว่ามีการบีบให้ครูลาออกเนี่ยไม่จริงนะคะ
เพราะว่าปัจจุบันมีคุณครูอีกท่านหนึ่งที่ประกอบอาชีพร้องเพลงเหมือนกัน
ซึ่งโรงเรียนเองเขาก็สนับสนุนแต่การที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยค่ะ
มันจะต้องละเอียดอ่อนในบางเรื่องประกอบอาชีพไม่มีปัญหา
แต่เคยตักเตือนเรื่องของการดื่มสุราเนื่องจากว่ามันมีนักเรียนนักศึกษา
มาร้องเรียนกันเป็นจำนวนมากส่วนเรื่องของการบีบให้ออก
ที่ครูคนดังกล่าวระบุไว้นั้นเนี่ยอาจจะเป็นความรู้สึกจากการโดนติง
เพราะว่าทางวิทยาลัยก็ระมัดระวังในเรื่องนี้
เนื่องจากว่าอย่างนี้ค่ะอยู่สามจังหวัดชายแดนใต้
นักศึกษามีเจ็ดร้อยคนนับถือศาสนาพุทธแปดสิบคน
นอกนั้นนับถือศาสนาอิสลามค่ะ
ฉะนั้นเรื่องของการแต่งกายเอ่ยการพูดต่างต้องระมัดระวัง
เนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่คนในพื้นที่ไม่ค่อยเห็นด้วยนัก
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้บีบให้ครูลาออกแต่เป็นการลาออกด้วยความสมัครใจนะคะ
ทางรองผู้มนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากรนางสาววันเพ็ญ
ก็บอกว่าครูสาวเขามีตำแหน่งหน้าที่งานธุรการ
ก็รับผิดชอบในส่วนของเอกสารแล้วก็กิจกรรมต่าง
เนื่องจากว่าครูคนนี้ค่ะทำงานกลางคืนทำให้ลาบอย
ก็จะมีทั้งเรื่องลาป่วยลากิจแล้วก็เป็นไมเกรนเพราะว่าพักผ่อนน้อย
ทางวิทยาลัยได้เรียกมาตักเตือนเนื่องจากว่าประสิทธิภาพในการทำงานลดลง
ก็อาจจะทำให้น้องเขามีความอึดอัด
จนกระทั่งน้องเขามีการยื่นใบลาออกเองโดยที่ทางวิทยาลัยไม่ได้บังคับ
แล้วก็ล่าสุดก็คืออดีตครูสาวก็มีการโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
ก็มีการระบุบอกว่าขอบคุณทุกเม้นต์ตอนนี้เนี่ยอยากให้เอาความจริงมาพูด
อย่าเมคค่ะ วุฒิภาวะอายุท่านหกสิบแปดปีแล้วนะ
พอไม่ควรบิดเบือนความจริงและกล่าวหาตนเอาใบลาออกมากางเลยค่ะ
เอาใบลาป่วยออกมากางเลยค่ะทำงานแบบท่าเจ็ดวันลาป่วยรอบปีการศึกษาสามวัน
ไม่ใช่ครูประจำวิชาไม่มีผลต่อการสอนไม่ได้ร้องเพลงทุกวันรับจ๊อปเป็นรายชั่วโมง
ไม่เคยทำงานหลังพักร้องเพลงในผับไม่ยี่สิบปีบริบูรณ์ก็เข้าร้านไม่ได้
ฝากไว้ให้คิดเนี่ย คุณครูเขาออกมาชี้แจงแบบนี้นะตอนหลังอะ
ปัญหามันเยอะเนอะ มันก็ มันเป็นเรื่องละเอียด
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเฉยแต่เขาบอกเขาแค่รับจ๊อปไม่ได้เป็นงานประจำ

เป็นคุณครูเป็นอาจารย์แต่คือทางผอโรงเรียนเองเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ว่าเรื่องของการที่จะไปรับจ๊อป
แต่ทีนี้ก็คือมีการติงไปเรื่องของการดื่มสุราเพราะว่ามัน มีนักเรียน นักศึกษาเนี่ย มาแบบเหมือนร้องเรียนมาบอกกล่าว ประมาณอย่างนั้นแล้วมันภาพ ลักษณ์อืม
มีภาพของการดื่มสุราด้วยความที่อ่าโอเคพอดี
คนที่อยู่ในจังหวัดหรือว่าคนที่เป็นนักเรียนในโรงเรียนเนี่ย
ส่วนใหญ่เลยคือนับถืออิสลามดังนั้นเรื่องของการดื่มสุราเนี่ย
ศาสนา อ่าเรื่องของการดื่มสุราเนี่ย

ซึ่งเราจะเห็นหลายครั้งมากว่าบางทีถ่ายไปเป็นหลักฐานมัดตัว

เราเดินออกไปแล้วเราปฏิบัติตัวในสถานที่นั้นยังไง
แต่มันรวมกลายเป็นโลกโซเชียลมันเป็นตัวตนเราไปแล้วด้วย

พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะ

วันนี้วันที่ สิบ สองสิบ สอง
สิบสองค่ะ นะวันที่

อันนี้เราไปดูเห็ดลินจือจริงหน้าตามันเป็นยังไงที่

นั่นคือสิ่งที่เขาเอามาเวลาขายของ

อันนี้ไม่ได้ขายของไปดูเห็ดลินจือธรรมชาติที่มันใหญ่แค่ไหน

ต้น ที่สรรป่าม่วง
ที่จังหวัดพยาวนะฮะอำเภอเมืองเนี่ย
ปรากฏนี่ขึ้นอย่างนี้อันนี้แน่ใจแล้วใช่ไหมว่ามันคือเห็ดหลินจือ

เห็ดลินจือถ้าสมมุติมัน มันใช่เห็ดลินจือใช่ไหม

ประชาชนก่อนนำดอกไม้ถูกเทียน

ที่ออกกลางต้นโพจำนวนหลายดอกเนี่ย
หลังจากชาวบ้านเขาได้มาขอโชคขอราบกับเห็ดลินจือ

หลังจากจุดทูบแล้วก็เสี่ยงทายปรากฏว่าได้สามตัวเว้ย

เขาบอกได้เลขสองหนึ่งกับสองหนึ่งเจ็ด

แต่มั่นใจแล้วใช่ไหมมันคือเห็ดลินจือ
มันใช่ใช่แหละมั้ง
ใช่ไหม ใช่แหละ
ปกติเห็ดลินจือมันขึ้นจากต้นไม้ได้ไหม

หน้าตามันแบบนี้แหละค่ะแต่เหมือนมันอบแห้งหรือตากแห้งอะไรอย่างนี้มาป่ะคะ

ปรากฏว่าก็จะนำไปเสี่ยง
สลากกินแบ่งรัฐบาลสิบหกมิถุนายนนี้
จากการสังเกตเนี่ยดอกเห็ดลินจือยักษ์

ชั้นชั้นกลางต้นโพนะฮะ

ถูกหวยกันเยอะพอสมควร

มิถุนากรกฎาสิงหานี้คือ
ต้องระวังเรื่องของไข้เลือดออกเลยทีเดียว
เพราะรัฐบาลเองนะคะนางสาวไตรสุรี
ไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำ

คนที่ป่วยเป็นไข้เลือดออกในประเทศไทย
มีสูงถึง๑๘๑๗๓ราย

คือมันมากกว่าถึงสี่จุดสองเท่า

เขาบอกตั้งแต่มกราถึงพฤษภาคมเนี่ย
โอ้โหมีผู้เสียชีวิตไปแล้วสิบห้ารายนะคะ
โดยพบพื้นที่ที่มีอัตราเสียชีวิตสูง

แล้วก็แม่ห้องศรในช่วงที่ผ่านมา
กระทรวงสาธารณสุขเองเขาประเมินเรื่องของไข้เลือดออกเอาไว้
บอกว่าช่วงมิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ย

จะเป็นช่วงที่การระบาดของไข้เลือดออกเนี่ย
มันจะแบบว่ามากขึ้นกว่าเดิมอะนะคะ
ก่อนจะเริ่มมีแนวโน้มที่ลดลง

แล้วก็บุตรหลานของคุณด้วยนะคะไม่ให้ถูกยุงกัด
พร้อมกับมีข้อแนะนำบอกว่าให้นอนกลางมุ้ง

เพราะว่ายุงมันเยอะบางทีเราอาจจะไม่เห็นอะไรอย่างนี้
โดยผู้ปกครองต้องสังเกตอาการของบุตรหลานด้วยนะคะ

หลานหรือคนในครอบครัวมีอาการเหล่านี้นะคุณผู้ชม

ถ้าไข้สูงนาน สองถึงเจ็ด วันนี้ต้องสังเกตแล้ว

กระบอกตาตัวแดงแล้วก็ตาแดง

อย่านิ่งนอนใจค่ะรีบไปหาคุณหมอเลย

อย่างบอกไข้เลือดออกอันตรายอยู่นะฮะ
วันนี้ไข้เลือดออกอย่างอันถือว่าเป็นอันตรายอยู่นะ
ทีเราอาจจะแบบมองผ่านแล้วก็ลืมไป

เพราะว่ามันเป็นเรื่องของแบบยุงมาแน่นอน

อะไรที่มันเป็นน้ำขังเนี่ยเช็คทุกแบบเจ็ดวัน
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเช็คหน่อย อย่าปล่อยไว้

ร้ายแรงอยู่นะ ใช่ เยอะนะตอนเนี้ยไข้เลือดออกมันถือ

ซึ่งบางทีเราไม่ได้คิดถึงมันแล้วมากกว่าปีที่แล้ว

เพราะเราคิดว่ามันมันไม่รุนแรงแล้ว

แล้วก็ไม่สบายนิดหน่อยจริงมันคือเลือดออกในร่างกายนะคะ

ปล่อยทิ้งเอาไว้แล้วไม่ได้รักษาตัวเอง

ดังนั้นถ้ามันมีอาการแบบนี้คือเช็คตัวเอง สองถึงเจ็ด วันนี้
ถ้ามีไข้ยาวขนาดนั้นเนี่ย ต้องไปละหาหมอดีกว่า
จริงสองสามวันไข้ไม่ลดไปเลยดีกว่า เนาะ อืม ใช่

ทุกคนยังจำชื่อของน้องอ๊อฟธนกฤษได้ไหมคะ
ที่เป็นนักแสดงจากหนังเรื่อง สิบหกห้าวสิบเก้า เดือด
ที่เป็นนักแสดงใช่อนาคตไกล
แต่เขาไปประสบอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุที่ว่าก็คือเขาถูกผู้หญิงขับรถชนท้ายอะค่ะ
นั่นคือน้องออฟนะคะนี่คุณแม่ชี้ให้ดูเลย
เขาถูกผู้หญิงคนหนึ่งขับรถชนท้ายมอเตอร์ไซค
น้องเนี่ยรถล้มแล้วหัวน้องฟาดพื้น
ทุกวันนี้กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ
คือกระโหลกน้องยุบเลยอาการสาหัสด้วย

ถามว่าทำไมขับรถชนน้องคือเมา
เมาแล้วขับไปชนน้องจนทุกวันนี้น้องเป็นสภาพผู้ป่วยติดเตียงแบบนี้
คุณแม่ต้องคือดูแลยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ล่าสุดคิดว่าน่าจะพอเป็นข่าวดีกับครอบครัวนะคะ
เพราะว่าสารจังหวัดลำพูนเนี่ยนัดฟังคำพิพากษา

ตั้งแต่การสืบพยานก่อนหน้านี้แล้ว
ครอบครัวของน้องออฟเนี่ยฟ้องทั้งอาญาและแพ่ง
โดยแพ่งเนี่ยนะคะเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ย

บาท เรียกไปสองล้านบาทสำหรับค่าค่าขาดรายได้ ค่าใช้จ่ายใน
การรักษาตัวอีก สอง ล้านบาท ค่าตกเป็นบุคคลไร้ความสามารถอีก
ล้านบาทนี่ห้าล้านแล้วนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการรักษาและ
ดำรงชีพในอนาคตอีกสามล้านบาทเป็นแปดล้าน ทีนี้นายเหมวัฒน์
อภิวังทนายความของฝั่งครอบครัวน้องออฟเนี่ยก็บอกว่าออกจาก
ห้องพิจารณาคดีมาพร้อมกับคุณแม่ในส่วนคดีอาญาเมาแล้ว
ขับเนี่ยสารก็คือตัดสินลงโทษนะคะ ข้อหาเมาแล้วขับขับ
รถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัสโทษคือ
จำคุกสองปีปรับสี่หมื่นบาทแต่จำเลยสารภาพลดโทษให้
กึ่งหนึ่งเหลือจำคุกหนึ่งปีปรับสองหมื่นบาทก็คือลดลงมา
อย่างละครึ่งและจำเลยทำผิดครั้งแรกและมีการชดเชย
ค่าเสียหายให้โจทย์บางส่วนไปแล้วเลยให้รอลงอาญาสอง
ปีพักใช้ใบขับขี่อีกสองปีคุมประพฤติทำงานบริการ
สังคมสองปีส่วนทางฝั่งคดีแพ่งเนี่ยสารตัดสินให้
ชดใช้โจทย์เป็นเงิน สี่ล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสอง
พันเก้าร้อยหกสิบสองจุดหกสอง บาท แล้วก็ให้ชดใช้
เรื่องค่าธรรมเนียมค่าทนายความทุกอย่างเนี่ยก็คือให้
ทางฝั่งจำเลยเป็นคนจ่ายให้ทั้งหมดซึ่งคุณแม่บอกว่า
ลูกอะกำลังจะมีอนาคตไกล แล้วสุดท้ายมา จริงก็เป็นดารา
เจอเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแม่บอกเดี๋ยวแม่ขอปรึกษาทนาย
ก่อนว่าสี่ล้านกว่าที่สารตัดสินมามันมันเพียงพอไหม
มันมันใช้ในการดูแลเนี่ยมันได้พอจริงหรือเปล่า
เพราะทุกวันนี้แม่บอกแม่ลาออกจากงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คือต้อง ดูแลน้องเพราะ ว่าน้องคือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องดูน้อง
แล้วแม่บอกว่าเอาใช่เอาค่าใช้จ่ายที่ในค่าอาหารค่ะ
กายภาพบำบัดค่ายานอกบัญชีค่าอื่นๆรวมๆแล้วเนี่ย ค่า
รักษาน้องอย่างเดียวตกเดือนละหกหมื่นกว่าบาท เพราะฉะ
มันต้องคำนวณบวกไปอะค่ะอีกกี่ปีอะ จนกว่าเขาจะเสีย
เนี่ยมันก็ต้องบวกไปเลยก็เลยต้องดูว่าเดี๋ยวจะต้อง
มีการอุทธรณ์ไหมอย่างไรนะคะคือตอนนี้แม่บอกว่า
ชั่วโมงคือดูแลลูกจังหวะที่ว่างบางทีลูกหลับอยู่
อะไรอย่างเงี้แม่ก็ทำหมี่กรอบขายในออนไลน์บ้างรับจ้าง
เย็บพรมเช็ดเท้าบ้างอะไรแบบนี้ค่ะบอกครอบครัวก็ลำ
บากมากมากตั้งแต่ประสบอุบัติเหตุแบบนี้อืมเนี่ยส่วนใหญ่
คนที่ต้องทนทุกข์จะไม่ใช่คนที่เมาแล้วขับไงมันจะ
เป็นคนอื่น อืม ก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะมีการยื่นอุทธรณ์เรื่อง
ของสารแพ่งไหมนะคะอืมอืมเป็นกำลังใจให้ครอบครัวด้วย
ล้านอะค่ะเพราะที่ผ่านมาแม่เขาลำบากมากนะใช่ก็คือ
เขามีการเยียวยาเบื้องต้นไปบ้างแล้วแต่ว่าอันนี้
คือชดเชยและเยียวยาในแง่ของทางคดีสารสั่งให้
จ่ายสี่ล้านกว่า ประมาณเกือบเกือบสี่ล้านสอง แต่จริง
จริงแม่เขาเรียกไปแปดล้าน อืม อ้าวข่าวเปิ้ลไอรินไม่
จบนะฮะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟังเนาะ สักครู่เดียว

อยากรู้ต่อแล้วสิ ก็พี่มดเปิดประเด็นนะ สารแหน่
ไปอ่านข่าวไทยรัฐนิวโชว์ อ่านค่ะวันนี้อ่านถึงจบ
ประเด็นเลยด้วยมิ้นอะ นะเอากลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ต
จับตามองกันอย่างต่อเนื่องเปิ้ลไอรีน เปิ้ลไอรีน เออ
ก็เดินทางไปแจ้งความป่อเปี๊ยะต้องไหมฮะข้อหา
สงสัยในการร่วมกันลักทรัพย์คือโอเคได้เงินจากเวิร์คพอยต์มา
แล้วก็บอกว่าเนี่ยมีการดึงเงินจากในซองออกไปแล้วก็โบ
เปี๊ยะนี่คือพิธีกรผู้ดำเนินรายการอืมส่วนโบเนี่ย
ก็คืออดีตผู้จัดการส่วนตัวในข้อหารักทรัพย์ซึ่งก่อน
หน้านี้ก็มีเหตุทะเลาะวิวาดกันก่อนนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง
การเมืองจนวันนี้ล่าสุดโบเขาออกมาเปิดเผยจากกรณี
ที่เกิดขึ้นเนี่ยโบได้หยิบเงินออกไปจากซองจริง
อืมแต่ก่อนหน้านั้นโบเจรจาเรื่องค่าตัวกับเปิ้ลแล้วคือ
เอาง่ายเปิ้ลเนี่ยได้หมื่นนึง จากนั้นก็เจรจาทีมงานว่า
ขอเพิ่มค่าตัวของตัวเองหน่อยได้ไหม คือของของ
ของผู้จัดการ นะเพราะมองว่ามันเป็นวันหยุด อ๋อ
เป็นวันหยุดนะจากการเดินทางไปถ่ายรายการที่ค้น
โบเป็นห้าพันบาทก็เป็นหมื่นห้าพันบาทเกิดการสื่อสาร
คาดเคลื่อนคือเอาไงเปิ้ลก็ตอนแรกก็บอกว่า
ว่าอีกห้าพันก็เลยเกิดการสื่อสารคาดเคลื่อนเกิดขึ้น
เพราะทางทีมงานก็ได้นำเงินส่วนของโบเนี่ยไปรวมกับค่าตัวของเปิ้ลไอริน
จนเกิดเป็นเรื่องปัจจุบันขึ้นมา นะฮะที่โบหยิบเงินในซองตนมองเป็นเรื่องส่วนตัวที่เราได้ขอไป
โบบอกอย่างนั้นเพราะหลังจากเสร็จงานก็ได้เดินทางไปส่งเปิ้ลไอรินที่รถและเปิ้ลก็พูดว่าจะโอนเงินให้พันบาทแต่เราบอกว่าเราหยิบส่วนแบ่งในซองไปแล้วนะ คือได้หยิบเงินส่วนแบ่งในซองไปแล้วนะอืม
ก็เลยพูดคุยกันจบแล้วนี่ อ๋อเขาบอกเขาบอกไปแล้วบอกคุณเปิ้ลไปแล้ว
บอกเปิ้ลรู้นี่จบไปแล้วนี่พอวันรุ่งขึ้นก็ตกเป็นข่าวตามที่ทุกคนได้ติดตามข่าวกัน
นะครับเราก็พยายามติดต่อไปทางหาเปิ้ลไอรีน เปิ้ลแต่ก็ไม่มีการรับสาย อืม
แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องดึงรายการทีมงานพิธีกร ต้องเอามาเกี่ยวข้องทำไม
ตัวเองติดต่อขอโทษอย่างเป็นทางการ ทางด้านคุณป่อเปี๊ยะ
พิธีกรผู้ดำเนินรายการนะฮะเขาบอกว่าทางโบเองก็ติดต่อไปขอโทษปอเปี๊ยะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วยืนยันว่าโบไม่ได้มีเจตนายักยอกทรัพย์แต่อย่างใดแต่มันเป็นการสื่อสารที่คาดเคลื่อน
ขณะเดียวกันวันนี้นางสาวการเวลาเสาเรือนหรือป่อเปี๊ยะ เขาเดินทางไปพร้อมกับทนายความเดินทาง
เข้าพบพันตำรวจโทสุวัฒน์โพรีสารวัตรสอบสวนสภ.ปากคลองรังสิตนะฮะ
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีในข้อหามินประมาทกับเปิ้ลไอลิน
เรื่องต้นยืนยันจะทำคดีให้ถึงที่สุดตอนแรกคิดว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับตนหรอก
ขอบคุณทุกกำลังใจขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม
และตนยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นเสมอ
เป็นเรื่องเป็นราวเลยทีเดียว เป็นเรื่องเป็นราวพิธีกรพิธีกร
ไปแจ้งความกันหมดเลยตอนนี้ค่ะเดี๋ยวนี้คนแจ้งความกันง่ายอะ

คือเหมือน ว่าคนเริ่มรู้จักสิทธิ์ตัวเองแล้วว่าอ๋อเราเรียกร้องได้ ง่าย
ไม่หรอกที่จริงมันก็มีมานานแล้วล่ะเหมือนเมื่อก่อนเวลาต่อยกัน
แต่เราชอบคิดว่าการต่อยกันขึ้นโรงพักห้าร้อยจบ
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ไงเดี๋ยวนี้มันใช้ไปได้ถึงอาญา
ทำร้ายร่างกายมันไปได้ถึงแบบว่าหลายอย่างอะ

เวลาเราไปฟ้องฟ้องไปฟ้องแล้วนะ
แต่กว่าเรื่องจะฟ้องแล้วมันจะเป็นคดีขึ้นมาเนี่ย

ที่น้องลิซ่าเองไปพระนครศรีอยุธยา
จนกลายเป็นกระแสฟีเวอร์ขึ้นมาที่แบบว่า

นุ่งผ้าสิ้นเวลาจะไปเที่ยววัดต่างนานา

อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเอง

ชี้เป้าเลยว่าจุดที่ลิซ่าเนี่ย
ไปถ่ายรูปอยู่ตรงไหนเป็นแบบไหนบ้างนะคะ
โพสต์ภาพป้ายแนะนำจุดถ่ายรูป
พร้อมกับระบุบอกว่าทางอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรียุธยา
จัดทำป้ายแสดงจุดถ่ายภาพตามรอยคุณลิซ่าและลิสาณวัดมหาธาตุค่ะ
เพื่อที่จะรอทุกคนมาเยี่ยมชมแล้วก็หามุมสวยไปถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกัน
ซึ่งทางอุทยานประวัติศาสตร์ขอบคุณสื่อมวลชนนะคะ
แล้วก็ผู้เข้าชมที่มาร่วมกันถ่ายภาพ
แล้วก็แชร์ข้อมูลกิจกรรมดีในครั้งนี้ด้วย
ทีนี้ทางเพจเขาบอกว่าเผยภาพเนี่ย
มันเป็นป้ายที่ออกแบบเน้นเป็นสีดำชมพูเห็นไหมคะ
ก็คือตามสีวงเลยถูกต้องซึ่งในป้ายก็มีการแสดงรูปตัวอย่าง
ที่ทางคุณลิซ่าเองไปถ่ายรูปให้แฟนรวมไปถึงชาวเน็ตต่าง
ไปตามรอยกันได้แบบง่ายเลยว่าจุดไหนมุมไหน
คือเอาง่ายคุณถ่ายออกมาคุณจะได้ภาพที่เป๊ะ
เหมือนไอดอลขวัญใจคุณได้เลยอย่างนี้

แต่ลิซ่าไปกรุงศรีอยุธยาใกล้แตกอีกแล้วอะ

ไปพักสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมากันต่อค่ะ
เชื่อว่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาศุกร์เสาร์อาทิตย์อาร์มี่ไทยได้ฟินไปตามๆกันใช่ไหม

อามี่ก็แน่นคอนเสิร์ตเต็มทุกคนจริง

วันเต็มอะพี่มดบินไปวันเสาร์

เขาบอกว่าถ้าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปใช่ไหม

ซึ่งชูก้าเองก็บอกว่าอยากจะโชว์หลายอย่าง

หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นในนามของ

น้ำแตงโมปั่นอยู่ในมือตลอดการเล่นบนเวที

ค่ะคำที่พูดตลอดทั้งคอนเสิร์ตก็คือ

วี ที อาร์ ทุกอย่างอะไรเล่นเองแสดงเองทุกอย่างหมดเลยนะคะ
นี่ค่ะเป็นสามวันที่คุ้มค่ามากสำหรับหนี้ไทยนะคะ
เขาให้สัญญาไว้ด้วยบอกว่าครั้งหน้าจะกลับมาอีก
แต่ก็เป็นทัวร์แรกเป็นทัวร์เดี่ยวของเขาด้วย

เอาละพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับข่าวใส่ไข่นะฮะ

สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา